จากออกไปทำบุญไปเที่ยวกันด้วยก็ได้นะคะ

ไปชิมไปช็อปแล้วก็มีตลาดน้ำที่วัดมีหลายที่นะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่นนทบุรีนะคะ

ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
วิถีริมน้ำคลองบางคูเวียงมีเรือหางยาวแล่นควักไขวในลำคลอง
เหมาะแก่การท่องเที่ยว ชิลชิม ชมบรรยากาศสองฝากฝั่งคลอง
และเลือกแวะพักที่ท่าน้ำวัดตะเคียนค่ะ
ที่นี่มีตลาดน้ำของวัดตะเคียนคอยต้อนรับนักท่องเที่ยว
ระเบียงไม้ที่ทอดยาวเป็นจุดที่ทางวัด
ให้ชาวบ้านที่อยู่อาศัยในละแวกนี้นำพืชผักสวนครัวรั้วกินได้
แถมปลอดสารเคมีพายเรือกันมาขายค่ะ
พิสูจน์ความสดและปลอดภัยของพืชผักกันง่ายแบบนี้เลยค่ะ
ใบทองหลางเคี้ยวกันสดๆได้เลยค่ะ
มีทุกอย่างอะเล็กผักเล็กผักน้อยอะไรเงี้ย ตำลึงอะไรเงี้ย ถ้าใช้เยอะมากๆก็ชะอม ค่ะ
วันเป็นร้อย เป็นร้อยกรัม เป็นร้อย ร้อยกรัม
ขายที่เนี่ยเนาะเพราะคนจะเยอะงานยิ่งเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเลย ค่ะค่ะ ก็คือ
ส่วนคุณป้าก็ต้องใหญ่มากเลยสิอยู่ใกล้ๆแถวนี้ปะคะ เนี่ย
แถวๆเนี้ย พายเรือมา แถวๆนี้มาไงอะ
ส่วนราคาก็ไม่แพงค่ะกำละ สิบ บาท สิบห้า บาท
พอได้เป็นกำไรให้กับชาวบ้านที่ค้าขาย
ของตลาดน้ำอยู่ที่บรรดาร้านอาหารในเรือนี่แหละค่ะ
อยากได้เครื่องดื่มซิกเนเจอร์ก็ต้องชิมกาแฟโบราณของคุณลุงค่ะ
เห็นเรือที่จอดกันเรียงรายอย่างนี้มีทั้งขนมเบื้องยวนสูตรโบราณ
ปรุงกันใหม่แบบจานต่อจานเลยจ้า
หมูสะเต๊ะย่างร้อนๆควันขโมง อร่อยแค่ไหนเนี่ย
วัดได้จากผลงานที่ต้องย่างกันแบบมือไม่หยุดเลยค่ะ
ขึ้นมาบนฝั่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยค่ะคือก๋วยเตี๋ยวเรือหมูสูตรเด็ด
จะทานทั้งทีก็ต้องรอคิวหน่อยนะคะ
ทางร้านจัดระเบียบด้วยการแจกบัตรคิวให้เหล่าลูกค้าที่ต้องการชิมก๋วยเตี๋ยวเรือร้อนๆค่ะ
เช่นเดียวกับร้านไส้กรอกอีสานที่พนักงานย่างบนเตาร้อนๆกันเป็นมือระวิงเลยค่ะ
แค่เห็นเนี่ยก็น้ำลายสอแล้วล่ะค่ะ ด้วยหน้าตาที่น่ารับประทา
แบบนี้ดึงดูดใจให้ใครหลายๆคนไปต่อคิวที่ทางร้านจะเปิดเป็นแจกบัตรคิวและขายเป็นรอบๆค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากที่นี่นะคะ อาหารจะอร่อยแล้วเนี่ยภาชนะของที่นี่ค่ะ
รงค์ไม่ให้เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและลดปริ
อิ่มน้ำก็ตามด้วยการทำบุญค่ะ
พุทธศาสนิกชนต่างหลั่งไหลมาตามแรงศรัทธา
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสะดอกเคราะห์เสริมสิริมงคล
รวมถึงสองสิ่งหลักที่ต้องทำค่ะ
คือการกราบสรีระหลวงปู่แย้ม พระครูปิยนนทคุณ
อดีตเจ้าอาวาสพระผู้สร้าง
และเจ้าตำรับตะกรุดข้อหมาและเสือปืนแตกอันโด่งดัง
และการลอดโบสถ์อายุกว่าร้อยปี
โดยมีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะว่า
การลอดโบสถ์อันเป็นสถานที่ที่สะอาดบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
โดยเดินเข้าไปทางหัวเสือ เดินวนซ้ายใต้โบสถ์สามรอบ
จากนั้นรับพรและน้ำมนต์และออกทางปากมังกร
ก็จะเป็นการล้างอาถรรพ์และสร้างความเป็นมงคลให้กับผู้ที่ลอดใต้โบสถ์ค่ะ
ตลาดน้ำวัดตะเคียนอยู่ภายในวัดตะเคียน
สามารถเดินทางมาทางน้ำจากท่าเรือปากเกร็ดหรือท่าน้ำนนก็ได้
หากเป็นทางบกวิ่งเส้นพระรามห้าสะดวกที่สุดค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน